กันที่เรื่องราวดีของคนในวงการบันเทิงกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าวันนี้ค่ะพี่หมิงอรินมาสกับคุณสนยุคเนี่ย
เขาไปบริจาคเจลแอลกอฮอล์ให้กับโรงพยาบาลนะคะ
ไปมอบเจลแอลกอฮอลจำนวน หนึ่งพัน หลอด
แล้วก็หน้ากากอนามัยให้กับสภากาชาติไทย
พร้อมเชิญชวนให้คนออกมาบริจาคโลหิตกัน

โดยงานนี้หนุ่มสนยุคก็เลยขอเปิดใจ

เพราะว่าบ๊ายบายโบกมือลาเอ็กแซคเรียบร้อยแล้ว
ก็คือเพิ่งหมดสัญญากันมานะคะตั้งแต่ต้นปีนี่แหละ
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาติดใจอะไรกับพี่บอยทะกลเกียจเลย

ตอนนี้บอกเลยว่าเลื่อนยาวค่ะ
เลื่อนยาวไปจนกว่าโควิดจะหายไปเลยนะคุณผู้ชม

เหมือนผมแบบอยู่มากับ Exact ตั้งแต่แรกนะครับ
เพราะฉะนั้นมีอะไรผมก็ให้ความ

คือผู้ใหญ่เขาก็เห็นว่าเราดูแลตัวเองได้แล้วนะครับ

ก็คิดว่าอย่างนี้แหละน่าจะดีแล้ว

เพราะว่าแม้ก่อนช่วงโควิดเนี่ยนะคะ
จะได้เห็นสวีทอยู่กับสาวซูรินะ
แต่ว่าตอนนี้สนบอกว่าห่างกันแล้ว

คือไม่ได้เป็นอะไรกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้โสดสนิทค่ะ
ชีวิตทุ่มเทให้กับงานเป็นหลักจ้า
คือเป็นเพื่อนอยู่แล้วครับ

ก่อนหน้านี้เราก็เลยได้มีโอกาสเจอกันบ่อยนะครับ
อย่างงานเคยถ่ายหนังด้วยกันนะครับ

เพราะฉะนั้นมันก็ปกติที่แบบจะสนิทกัน

ยังรู้สึกว่าแบบตัวเองอนาคตยังอยาก ทุ่มกับวงการบันเทิงเยอะอยู่

เพราะว่าแฟนคลับก็รอรุ้นให้กำลังใจตลอดนะจ๊ะ